พูดถึงเรื่องของกระแสเศรษฐกิจช่วงนี้เขาบอกมันชะลอตัว
แล้วก็เรื่องของถ้าใครอยากได้รถเนี่ยเงื่อนไขในการกู้ซื้อรถเนี่ย
มันยากขึ้นจะต้องใช้หลักฐานหลายอย่างจริงหรือเปล่า
ผ่านไปสามวันคุณยอดจองเจ็ดพันคัน
ธรรมดาที่ไหนฟังไม่ผิด เจ็ดพัน คัน
คนไทยไม่ธรรมดานะคะ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
จองไปแล้ว หกพันแปดร้อยสามสิบสี่ คัน
รถยนต์ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม คัน รถจักรยานยนต์ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คัน
ค่ายรถยนต์ที่ยังคงได้รับความสนใจสูงสุด
ยังคงเป็นค่ายญี่ปุ่นนะคะอันดับหนึ่งเลย
จำนวนตามที่คุณผู้ชมเห็นคือจำนวนที่เขาจองไปแล้วนะรถยนต์นะคะ
อันดับที่สามมาสด้าและอันดับที่สี่อีซูซุ

สำหรับประเภทรถยนต์ที่ขายดีส่วนใหญ่
ถึงสิบธันวาคมประมาณสิบสองวันนี้นะคะ
จะมียอดจองรถยนต์ภายในงาน ห้าหมื่นคันครึ่งแสนเนี่ย
และนอกจากนี้ยอดจองรถจักรยานยนต์น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน คัน
เงินน่าจะสะพัดไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทฝ่าวิกฤต
เศรษฐกิจชะลอตัวแน่นอนค่ะ